คุณผู้ชมคะมาติดตามอาการป่วยของพี่ไข่มุกกันบ้างนะคะ
คือพี่ไข่มุกเนี่ยเป็นสาวประเภทสองเป็นดาราตลกที่อยู่ในวงการบันเทิงมาสักพักนึงแล้ว
แล้วตอนนี้พี่ไข่มุกป่วยเป็นมะเร็งสะโพกนะคะคุณผู้ชม
แขนขาหมดเรี่ยวหมดแรงโดยเฉพาะขาเนี่ยหมดแรงไม่สามารถที่จะเดินได้เลย
ซึ่งล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะพี่อ้วนรีเทิร์นซึ่งเป็นเพื่อนของพี่ไข่มุกเนี่ย
ได้มีโอกาสออกมาไลฟ์สดนะคะขอความช่วยเหลือบรรดาแฟนๆนะครับ
บอกว่าอาการป่วยของพี่ไข่มุกตอนนี้ที่เป็นมะเร็งสะโพกขาหมดเรี่ยวหมดแรง
สภาพคล้ายผู้ป่วยติดเตียงเลยนะคุณแถมหมดเงินรักษาเป็นเป็นล้านล้านเลยนะคะ
อนคนใจดีช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลหน่อยนะคะตอนนี้เป็นยังไงอาการเป็นอย่างไร
ไปฟังพี่อ้วนอัปเดตล่าสุดกันเลยค่ะ
คือคือตอนนี้กำลังใจดีมากค่ะหลังจากไลฟ์สดไปแล้วเนี่ย

มีคนแชร์ทั้งหมด สองหมื่น กว่าแชร์นะคะ
แล้วก็มียอดเงินเข้ามารวมแล้วนะ
รวมเข้ามาประมาณ เจ็ดถึงแปด แสนบาทแล้ว
แล้วก็เงินเงินที่ดูแลตัวเองในช่วงที่ยังทำงานไม่ได้
ช่วงกายภาพบำบัดด้วยค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือจากเพื่อนนะคะคุณผู้
แต่ว่าก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวออกมา
เป็นมะเร็งสะโพกจริงแล้วตอนนี้ที่ติดเชื้ออยู่เนี่ยติดเชื้อในกระแสเลือดอยู่เนี่ยเป็นเพราะว่าเกล็ดเลือดต่ำพอเกล็ดเลือดต่ำเวลาคุณหมอสวนสายฉี่เข้าไปเกิดอาการติด